คือขายทั้งภาพโป๊คลิปโป๊เซ็กทอยต่าง
ล่าสุดโดนจับอีกแล้วนะคะ
คราวนี้โดนรวบตัวคาบ้านเลยค่ะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกอิทธิโชคเกิดผลนะคะ

ไปจับกลุ่มน้องแนนอายุยี่สิบสามปียี่สิบสามปี
หรือนางสาวประพาพรนะคะ

บ้านเลขที่สี่สี่ห้าหมู่ที่หนึ่ง
ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิค่ะ
ประพาพรก็คือแนนมีพฤติกรรมคือ
เผยแพร่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
ก็คือเป็นคลิปสื่อลามกอนาจารย์ของตัวเอง
มีคนตามสองแสนกว่าคนนะคะ
ยาปลุกเซ็กซ์อีกด้วยนะคะ
ปรากฏข้อมูลช่องทางการโอนเงิน
ระบบพร้อมเพลย์ระบุชื่อตัวเองเลย
ประพาพรเป็นเจ้าของนะคะ

สุดท้ายแล้วไปยึดของกลางได้เป็นเซ็กสทอยจำนวนสามชิ้น
ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือไปพบไฟล์ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวคลิปต่าง
คลิปลามกต่างนะคะก็ตรงกับที่ปรากฏในบัญชีทวิตเตอร์ของเธอค่ะ
แนนยอมรับบอกว่าเป็นผู้ใช้งานบัญชีทวิตเตอร์ดังกล่าวจริงนะคะ
แล้วก็ทำคนเดียวไม่มีขบวนการใดทั้งสิ้น
รับว่าเป็นคนนำเข้าซึ่งสื่อลามกอนาจารย์จริง
เจ้าตัวบอกว่าถ่ายเองทำเองทุกอย่าง

น้องแนนมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักเทพสถิต
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
มีจับครั้งหนึ่งแล้วรอบสองอีกนี่ไม่จำนะ